คุณผู้ชมครับเรื่องของเด็กอาชีวะเด็กช่างที่ว่าโอ้โห
แบบยิงกันแบบเสียชีวิตแทบไม่เว้นวันในช่วงเวลานี้เนี่ย ค่ะ
คดีใหญ่ในช่วงนี้แน่นอนคือเรื่องของครูเจี๊ยบ
ท่านถูกลุกหลงเสียชีวิตแล้วก็น้องหยอดเด็กอุเทรนถวาย
ค่ะ ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต อืม
วันนี้ตำรวจไปจับได้นะฮะ นี่จับทั้งแก๊งอย่างนี้เลยนะคะ
แต่ไอ้มือยิงจริงจริงเนี่ยยังไม่ได้ และนี่แค่ส่วนเดียวเองนะส่วนน้อยด้วย
แต่ตรงนี้ที่น่าตกใจก็คือ ที่ท่านถามว่า
ทำไมมันก่อเหตุอะไรกันแบบไม่เว้นวันมันก่อเหตุอะไรขนาดนี้
มันรวมกลุ่มกันเป็นลักษณะของแก๊งอาทยากรเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
มีรูปแบบการทำงานในการที่จะไปล่าเด็กช่างจะไปยิงเขาไปทำร้ายเขานะครับ
คือมีวางแผนมีแบบโอ้โหพี่ลงพี่เลี้ยงแนะแนวกันแบบยิ่งกว่าสถาบันการศึกษาอีกอะ
ทั้งจบไปแล้วแล้วก็เรียนอยู่นะฮะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังขยายผลให้แต่ว่าดูภาพเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจเนี่ย
ไปจับกลุ่มตัวพวกที่ร่วมกันก่อเหตุก่อนนะฮะ

กิจสิทธิ์
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
อย่าสู้อย่าสู้ หมอไป หมอไป อย่าสู้

อย่าสู้อย่าสู้มึงได้เกิดใหม่นะ ก้มหน้าก้มหน้า
เออ เฮ้ย
ไปเคลียร์ ไป
เคลียร์ แปงไปเคลียร์ ไปเคลียร์ เอามืออีกข้างมา เคลียร์เคลียร์ในห้อง โอเค คนเจอ
นี่ฮะ เห็นไหม เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยหน้าตึกห้า เคหะเอื้ออาทรบางบัวทองนะครับ
ที่บางบัวทองนนทบุรีค่ะหนึ่งในแก๊งที่ร่วมกันก่อเหตุ
ไปยิง น้องหยอดเด็กอุเทรนถวายจนเสียชีวิต
เมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายน แล้วครูเจี๊ยบท่านโดนกระสุนลูกหลงเสียชีวิตด้วย
ค่ะ นี่ตำรวจบอกอย่าสู้นะ อย่าสู้เด็ดขาดเลย
ไม่งั้นได้ไปเกิดใหม่แน่ ยังห่วงเพื่อนนะ
บอกเพื่อนผมไม่เกี่ยวครับพี่ เพื่อนผมไม่รู้เรื่อง
ตำรวจบอกไม่เป็นไรขอตรวจค้นห้องก่อนแล้วทุกผู้ชมครับ
ไปตรวจค้นในห้องเนี่ยโอ้โหมันน่าตะลึงมากนะฮะ
เจอเสื้อช็อปเจอสิ่งของต่างเยอะแยะไปหมดนะฮะ
จุดนี้คือจุดที่ไปจับกลุ่มตัว
นายพฤทธิพลราชยานนะฮะชื่อเล่นชื่อในเอ่ย
อายุยี่สิบสองปีแล้วเป็นอดีตนักศึกษาช่างกล
ของสถาบันแห่งหนึ่ง อดีตใช่ไหมคะ?

นี่เป็นการจับตามหมายสารของสารอาญากรุงเทพใต้นะครับ
ข้อหาเกี่ยวกับคดีของน้องหยอดกับครูเจี๊ยบนะครับ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนต่างนะครับ

นี่นายพฤทธิพลตอนที่เจ้าหน้าที่อ่านหมายให้ฟัง
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วพาขึ้นไปตรวจห้องข้างบน

ดูอีกจุดหนึ่งนะฮะอีกจุดนึงเนี่ยตำรวจไปจับ
นายวรงชัยกันศรีอายุยี่สิบปี
นี่ก็ตามหมายจับของสารอาญากรุงเทพใต้เหมือนกันนะฮะ
ข้อหาเรื่องโอ้โหนั่นหลักฐานในห้องนะเห็นไหม
เสื้อเสื้ออะไรเต็มเลยเห็นไหม อ่านี่ฮะ โอ้โห

มีเสื้อช็อปมีคอมพิวเตอร์เดี๋ยว

อีกคนที่ถูกจับได้นะวันนี้แปดคนนะที่จับได้นะค่ะ
คนนะแต่ในแก๊งเนี่ยตำรวจเขาขยายผลบอกมีแปดสิบกว่าคนนะฮะ
นี่นายวรงชัยกันศรีอายุยี่สิบปีก็ถูกจับได้นะครับ

ซึ่งจะมีข้อหาของนายวรงชัยเนี่ยร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใด ตามที่บรรยัติไว้ในภาคสองหรือข้อหาซ่องโจร
อืม วรงชัยถูกจับได้ที่บ้านเลขที่อ่าสี่สิบหกทับหนึ่งหมู่ห้า
ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี เมื่อวานนี้นะฮะ
ตอนกลางดึกนี้นะฮะวรงชัยกับพฤทธิพล
คือวรงชัยกับพฤติพลเนี่ยเขาจะเป็นพวกที่คอยร่วมวางแผน
แล้วก็คอยคุ้มกันกลุ่มที่ไปก่อเหตุยิง หยอดนะฮะ หยอดก็คือธนสรวัยสิบเก้าปี
นักศึกษาของอุเทรนถวายจนเสียชีวิตตอนแรกบาดเจ็บสาหัสก่อน
แล้วตอนที่ไปก่อเหตุกระสุนลูกหลงเนี่ยไปโดนครูเจี๊ยบ ท่านเสียชีวิต นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมฟุตบาทแถวแถวแบงค์ ใกล้กับโรงเรียนพระหรุทัยคอนแวนต์
คลองเตยกรุงเทพเมื่อเช้าวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็อย่างที่ทราบวันนั้นครูเจี๊ยบท่านจะไปสอนพิเศษให้กับเด็กพอดี
แวะมาซื้อของมากดตังค์ มีผู้ต้องหาอีกห้าคนที่ถูกจับนะฮะ
มีนายวุฒิพงศ์ผลคำอายุยี่สิบห้าปีในสรรปกรณ์พันนานนทศักดิ์อายุยี่สิบสี่ปี
นายสหัสวัสดิ์พักดีนอกอายุยี่สิบสามนายจิรายุทธสุวรรณสุวรรณสุขอายุยี่สิบสามเหมือนกันนะฮะ
ทั้งหมดนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการสมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
กระทำความผิดเหมือนกันฮะเรื่องของซ่องโจรนะครับ
คนนี้เนี่ยถูกจับได้ที่ซอยวงสว่างสิบเก้าแยกสองเขตบางซื่อกรุงเทพ
เมื่อคืนนี้รวมเป็นจับแปดคนค่ะนะฮะแต่ยังไม่ใช่มือยิงไอ้สองสามคนนั้นนะ
ยังค่ะยัง ที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาอะสองคนใช่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกอะไรพวกนั้นน่ะแน่นหนาเลยนะวันนั้นยังไม่เจอตัวนะฮะ
แต่นี่เป็นพวกที่ร่วมกันก่อเหตุของกลางที่ยึดได้สิบสองรายการนะครับ
มีเสื้อยืดสีดำหนึ่งตัวเสื้อฮูตแขนยาวสีน้ำตาลหนึ่งตัว
มีพาร์ทปทุมวันหนึ่งอัน นั้นเป็นยังไงคุณอรัชพร
คือมันเป็นเหมือนพื้นที่เส้นทางในการจัดเก็บไฟล์ค่ะ
มันคือเส้นทางเหล่านั้นนะคะที่เวลาเราจัดเก็บไฟล์เอาไว้
มันจะรวบรวมอันนั้นไว้จะได้เห็นว่าข้อมูลในนั้นมีไฟล์อะไรอยู่บ้าง
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นเหมือนกันเขาขยายผลไปแล้ว
ทะเบียนกไก่ชชิงสองหกเจ็ดสามพระนครศรีอยุธยา
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะว่าของใครอะไรยังไงทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า

ทุกผู้ชมครับพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหาที่จับได้แปดคนนี้นะฮะ
ที่มันสืบเนื่องกับคดีของครูเจี๊ยบกับน้องหยอดเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจโทษธิติแสงสว่าง
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายน ในกรณีของครูเจี๊ยบกับน้องหยอด
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสเนี่ยติดตามกล้องวงจรปิดมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัวนะฮะ
ทั้งพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
จนสามารถรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับ กลุ่มแปดคนนี้ได้ที่ออกหมายจับกลุ่มแปดคนนี้
เพราะไอ้แก๊งเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยมันมีรูปแบบเป็นแก๊งอาทยากรในการล่าเด็กช่าง
แบ่งกันทำงานทั้งก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุแล้วก็ช่วงเกิดเหตุ
ผู้ต้องสงสัยที่พามาสอบสวนวันนี้เนี่ยนะฮะ สารออกหมายจับเรียบร้อยนะครับ
เชื่อไหม น้องมิ้น ค่ะ
คนนี้มีคนหนึ่งตอนถูกสอบสวนเนี่ยช็อกฮะ ช็อกเหรอคะ?
อะไรจะขวัญอ่อนขนาดนี้ ดูจากพฤติกรรมการก่อเหตุ ค่ะ
ช็อกจนต้องพาตัวส่งโรงพยาบาล ขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจต้องเอาแต่ละคนเนี่ย
ในการคัดแยกว่าแต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
แล้วจะพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไปทั้งเรื่องการร่วมกันฆ่าพยายามฆ่า
เรื่องการซ่อนเร้นช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีทำลายพยานหลักฐานต่าง
เดี๋ยวจะเอาให้หนักเพราะแต่ละคนเนี่ยอายุเกินเด็กแล้วก็เยาวชนแล้ว
เดี๋ยวจะมีการตรวจพิสูจน์นะครับ ทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ให้เห็นตัวบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องในรายละเอียด
แล้วเราจะได้รู้ชัดเจนเลยว่าบุคคลที่ ทำหน้าที่ นะ ในการลั่นไกเนี่ยคือใคร
ตอนนี้ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีคนที่ถูกคุมตัวมาสอบสวนนะครับ
ที่ทำหน้าที่ทั้ง วางแผนให้มือปืนขี่จักรยานยนต์พาคนก่อพาไปก่อเหตุ
แล้วก็มีช่วงพาหลบหนีด้วย คนที่ใช้ปืนยิงนี่เนี่ย
ผู้ต้องหาหลักเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ห้าคนนะอีกน้อยสามคนที่พาไปสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะครับ
บางคนก็พยานหลักฐานที่พามาสอบเพิ่มเนี่ยยังไม่เพียงพอก็ต้องรอการออกหมายจับต่อนะครับ
แต่ก็จะมีพยานหลักฐานพบว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ก็เลยต้องพามาสอบนะฮะ
ในจำนวนผู้ที่ถูกพาไปสอบวันนี้พบว่าคนหนึ่งเนี่ย
ที่เป็นผู้ต้องหาที่เคยก่อเหตุยิงนักศึกษาอุเทรนถวายมาก่อนแล้วนะฮะ
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเคยก่อเหตุมาแล้วนะฮะ
ครั้งนี้มาร่วมก่อเหตุอีกจากข้อมูลการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
มีลักษณะรวมตัวกันเป็นแก๊งอาชญากรรมนะฮะเป็นองค์กรอาชญากรรม
เพราะไม่ใช่แค่ขี่รถมาเจอนักศึกษาต่างสถาบันเจอคู่อริแล้วก็ก่อเหตุ
แต่มันมีการวางแผน คือมันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ทั้งหมดเนี่ยแปดสิบกว่าคนในกลุ่มพวกนี้เดี๋ยวต้องไล่จับต่อนะฮะ
แล้วมันเป็นพวกรุ่นพี่ที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ย
หรือว่าจะถูกไล่ออกจากสถาบันหรือว่าจะออกด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มารวมกลุ่มกันนะเอาเด็กที่ยังเรียนอยู่เอาเด็กรุ่นน้องเนี่ยมารวมตัวกัน
รุ่นพี่ก็คอยเป็นพี่เลี้ยงปลูกฝังเหมือนกับสร้างโลกสมมุติขึ้นมาว่าพวกเราเนี่ยคือแก๊งอย่างนี้นะ ค่ะ
เราต้องไปก่อเหตุอย่างนี้เราต้องทำแบบนั้นแบบนี้แล้วจะมีอุปกรณ์คอยสนับสนุน
มีเงินทุนเอาไว้ประกันตัวเอาไว้จ้างทนายสู้คดี ซึ่งเดี๋ยวมันต้องขยายผลต่อว่าไปเอาเงินมาจากไหนอีก
ธุรกิจสีเทาสีดำอะไรยังไง เวลามีคนในกลุ่มไปก่อเหตุถ้าหนีได้ก็พากันหนี
มันวางแผนเรียบร้อยใช่ไหม ถ้าถูกจับถูกดำเนินคดีมีทนายให้ ค่ะ
ถึงเวลาต้องไปเบิกความในศาล ไอ้พวกนี้เนี่ยไปนั่งฟังการไต่สวนในศาล ค่ะ
เพื่อจะเอาไปใช้ ในการ ก่อเหตุว่าจะทำยังไงเนี่ยไม่ให้โดนจับ
หรือไม่ให้ต้องคดีหรือให้โดนคดีให้น้อยที่สุด
คือมันทำลักษณะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยฮะ คือเอาไปปรับปรุงพัฒนาวิธีการก่อเหตุ
ถูกต้องมัน แม่แต่ จะเรียกยังไงดีน้องมิ้นพัฒนาอะไรพวกนี้มันพัฒนาในทางที่เลวไงใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะเอาไปเอาไปปรับวิธีในการก่อเหตุให้ไม่โดนจับอีกอันนี้ทำเป็นอาชีพแล้วนะคะ
แต่มันอยู่ที่ว่า ใช่ไหมไอ้แก๊งอย่างเงี้ยมันรวมตัวกันลักษณะเป็นเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะ อาชีพคืออาชญากรแล้วนะคะแบบเนี้ย
เป็นมาเฟียเป็นองค์กรอาชญากร แต่มันเอาเงินทุนมาจากไหนเท่านั้นแหละใช่ไหมที่มาสนับ อันนี้ไม่ใช่นักศึกษาแล้วค่ะ
สนุนกันเนี่ยแหละ นี่ไงจากการที่เขาตรวจสอบทั้งพฤติกรรมและการขยายผลอ่านลองดูนะคะ จะบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของสถาบันที่หนึ่งกับสถาบันที่สองแบบนั้นนะ ครับ ครับ
เขารวมหลายหลายสถาบันเลยนะคะ อ่าอย่างเคสของหยอดเนี่ยไม่ใช่แค่ปทุมวันกับอุเทน
ไม่ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยเขาจะดึงรุ่นน้องทั้งที่กำลังเรียนหรือว่าเรียนไม่จบเข้ามารวมกลุ่มกันและไม่ได้จำเป็นว่าจะเป็นสถาบันนี้สถาบันนั้นสถาบันเดียว อืม
ถาบันต่างค่ะพี่อุ๋ยรวมสถาบันต่างนะคะถามว่าเอาเงินมาจากไหนใช่ไหมคะ

มีกองทุน ถูกต้อง กองทุนเลยเหรอ
หลังจากที่ตำรวจไปตรวจค้นและจับกลุ่มกลุ่มผู้เกาะเหตุที่เซฟเฮาส์เนี่ย
เฮาส์อยู่ซอยวงสว่างสิบเก้าใช่ไหมคะ ครับ
เขาบอกว่าที่ประตูห้องค่ะมันมีรูปของผู้ชายคนหนึ่งแขวนอยู่
รูปของนายสัตวรรษอายุยี่สิบสามปี
เป็นนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีปฐุมวัน
ที่ถูกยิงหกนัดจนเสียชีวิต
ใกล้กับปากซอยจรรย์สนิทวงสามสิบทับหนึ่ง

เพื่อสร้างแรงฮึกเหิมค่ะ

คือตื่นเช้ามาเห็นที่ประตูก็ต้องแบบ
เฮ้ย เราต้องสู้นะ
เฮ้ยเราต้องแก้แค้นนะแบบนี้
ให้เห็นรูปอย่างนี้แขวนเอาไว้ทุกวันทุกวันนะคะ

เป็นนักศึกษาจากสถาบันต่างค่ะ
ทั้งที่ยังเรียนอยู่หรือบางคนที่ไม่ได้เรียนแล้วเอามาอยู่รวมกันเลย
แล้วแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะคะนึกว่าบริษัทค่ะ
มีเหรัญยิก มีอันนี้นี่นี่นี่ไงนี่รูปของสัตวรรษ
เด็กปฐุมวันที่ถูกยิงตายเมื่อเมษายนที่ผ่านมามาแขวนไว้แบบนี้เลย

ตื่นมาเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนสะกดจิตเหมือนกันนะพี่อุ๋ย
มาเห็นเพื่อนเราตายพี่เราตายน้องเราตายอย่างนี้
แล้วมันก็จะมีอุปกรณ์มีเงินทุนมีการวางแผนให้ไปก่อเหตุ
ใช่ค่ะแบ่งหน้าที่กันครบครันเลยบางคนเป็นเหรัญยิก
ทั้งหมดทั้งมวลจะมีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วทำหน้าที่สอนงานค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงให้ อ๋อใช่ค่ะเก็บเงินค่ะ มีเหรัญยิก อุ้ยตาย
จับได้แปดคนใช่ไหมคะนั่นเปอร์เซ็นต์เดียวนะคะ
เพราะสมาชิกแก๊งนี้แปดสิบสี่คน หาเงินอาจจะไปหาเงิน
อาจจะไปเรียรัยไม่รู้วิธีไหนแหละแต่เขาหาเงินมาไว้เพื่อเป็นกองทุนกลาง
เอาไว้สำหรับจัดหาอุปกรณ์ก่อเหตุค่ะ นั่นหมายถึงปืนมีดอาวุธกระสุนใช่ไหม
ระเบิดต่างๆใช่ไหม นี่ไงคะมีกองทุนถึงขั้นเอาไว้จัดหาอุปกรณ์ มันถึงมีใช้ตลอด
บางส่วนกันเอาไว้สำหรับ เป็นเงินประกันตัวให้กับรุ่นน้องเวลาถูกจับ
รุ่นพี่นี่ยังไงอยู่นะให้รุ่นน้องออกไปก่อเหตุให้รุ่นน้องออกไป ทำไม่ดีอะ
แล้วก็โดนจับลงโทษกันไปรุ่นพี่ก็อยู่เฉยเหรอรุ่นพี่ก็ลอยตัวเหรอ
ถ้าสาวไม่ถึงอะ อืม และแก๊งนี้จ้างทนายมาสู้คดีนะคะ อืม
หวังทนายรัฐนะคะเขามีเงินจ้างทนายมาสู้คดี
แล้วก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกพอถึงชั้นเบิกความอะ
จะตามพักพวกมานั่งฟังการไต่สวนเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อ
ตำรวจเขาใช้วิธีแบบไหนยังไงเราพลาดตรงไหนอืม
มาเรียนรู้แล้วเอากลับไปเปลี่ยนรูปแบบการก่อเหตุ
เพื่อไม่ให้โดนจับอีก วิธีการก่อเหตุแบ่งง่ายง่ายค่ะ
เป็นสามส่วน ก่อนก่อเหตุ ช่วงก่อเหตุ ครับ
แล้วก็หลังก่อเหตุวางแผนกันแบบนี้เลยนะอืม
วางแผนกันแบบเป็นกระบวนการเลยกลุ่มนี้เขาบอกมีรถก่อเหตุหลายคันนะคะ
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ อย่างเหตุการณ์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ที่ว่ายิงครูเจี๊ยบเสียชีวิตแล้วก็ยิงน้องหยอดเนี่ย
เขาบอกว่าช่วงระหว่างวันที่แปดถึงสิบพฤศจิกายน
ก็คือก่อนเกิดเหตุสองถึงสามวันแก๊งนี้มันไปขโมยป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค
จากพื้นที่สอนอดินแดงแล้วก็ประชาชื่นมาแล้วขี่สำรวจเส้นทางค่ะ
หลังจากนั้นจะมีคนขับโตโยต้าแวนสีเขียวทะเบียนขอไข่จอจาน
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดชนบุรีขับรถไปจอดที่สถานีรถไฟบางซ่อน
รถคันนี้มีเอาไว้เตรียมเพื่อยกมอเตอร์ไซค์ใส่แล้วขับออกไป
ตอนตีสองวันที่เก้าพฤศจิกายนมุ่งหน้าไปที่เซฟเฮาส์ซอยวงสว่างสิบเก้า
หลังจากนั้นแวนเขียวคันนี้ก็หายไป มาพบอีกทีคือถูกจอดทิ้งไว้ริมคลอง
ที่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนี่จอดแอบไว้แบบนี้ค่ะ
สิบเอ็ดพฤศจิกายน เลาะเลาะคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ อ่า
สีแดง วิน คือคนนั่งซ้อนท้าย ที่ไปก่อเหตุ
ยิงครูเจี๊ยบกับน้องหยอดเสียชีวิตเลาะคือคนที่บอกวินว่า
มึงกลับไปซ้ำมันให้ตายอืมวินคือคนที่เชื่อฟังเพื่อน
แล้ววิ่งกลับไปซ้ำจนตายจริงจริงมอเตอร์ไซคันเดียวกัน
ก่อนก่อเหตุเป็นสีเหลืองครับวันก่อเหตุเป็นสีแดง
หลังก่อเหตุเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็อย่างที่บอก
คือเหมือนกับติดฟิล์มเปลี่ยนสีแบบนั้นนะคะ
แต่ไอ้สองคนนี้ ยังจับไม่ได้นะ
ล้อกับวินยังจับไม่ได้แต่ตำรวจได้ข้อมูลแล้ว
กำลังรู้สึกว่าขอข้อมูลไปทางสถาบันต้นสังกัดแล้วนะคะรอการตอบรับกลับอยู่
แสดงว่าพวกนี้เรียนอยู่แต่ไอ้พวกที่จับจับได้เนี่ย
บางคนก็ เป็นอดีตแล้ว เหรัญยิกมั่งวางแผนมั่ง พาหนีบ้างอะไรบ้าง นี่นะฮะ เป็นอดีตไปแล้ว ค่ะ พวกเบื้องหลังอะ
ท่านผู้ชมครับตำรวจวันนี้นำกำลังไปตรวจสอบรถ
โยต้าแวนสีเขียวที่จอดทิ้งเอาไว้ในพงหญ้านะฮะ
ที่ริมคลองหนึ่งตำบลทวีวัฒนาอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
สภาพรถมีผ้าใบปิดคลุมหลังคาไว้เพราะกระจกด้านหลังแตก ในรถ
มีซองบุหรี่อยู่ด้วยมียาแก้ปวดมีซองปืนลูกโม่
มี พวกที่สูบลมอะไรพวกนี้ฮะป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ก็มี
มีเสื้อยืดสีดำผ้าคุมหน้าไอ้โม่งก็มี
เสื้อแจ็คเก็ตสีดำถุงมือหนึ่งคู่ถุงเท้าดำหนึ่งคู่
นี่ฮะอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับตำรวจก็เอามาเก็บเอาไว้ก่อน
ยึดไว้ก่อนนะฮะเพื่อจะมาเปรียบเทียบเรื่องของตัวอย่างดีเอนเอ
แล้วก็ลอยนิ้วมือที่แฝงอยู่ในรถ พลตรีวาที อัศวุฒิมังกุลนะฮะ
ท่านเป็นผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่าจากการเก็บ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดในวันนี้เนี่ย
คาดว่าจะรู้ผลได้ ภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าตรงกับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ
ที่จับกลุ่มได้หรือเปล่า หรือกำลังไล่จับอยู่ก็ตามนะครับ
ขณะเดียวกันเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหนึ่งนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเก้าพฤศจิกายนนะครับ
จะเห็นคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์มาที่สถานสถานีรถไฟบางซ่อนนะครับ
นี่นะฮะเพื่อเข้าไปใน จุดที่มีรถแวนสีเขียวจอดอยู่นะครับ
แล้วก็ไปยกจักรยานยนต์เนี่ยขึ้นรถ
ก็เป็นจักรยานยนต์คันที่ ขี่ไปก่อเหตุสิบเอ็ดพฤศจิกายนนั่นแหละ
แล้วรถก็ขับออกไปมุ่งหน้าไปที่ซอยวงสว่างสิบเก้า
วงจรปิดมุมนี้เนี่ย คือถนนวงสว่างนะครับ
ก่อนถึงปากซอยวงสว่างสิบเก้า สามสิบถึงห้าสิบเมตร
ดูมุมนี้นะฮะนี่พบว่าตีสองสิบสามนาทีนะครับ
แวนคันนี้ขับมาบนถนนนะฮะ ชะลอรถเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าซอย
เพื่อเลี้ยวเข้าซอยนะครับ แล้ววงจรปิดซอยวงสว่างสิบเก้าตอนตีสาม
แต่มันเร็วกว่าเวลาจริงหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
จะมีรถจักรยานยนต์หนึ่งคันขี่เข้ามาในซอยแล้วเลี้ยวขวาที่แยก
ไม่นานก็มีรถยนต์เนี่ยขับตามมา เพื่อจะไปที่
เซฟเฮาส์ที่ซ่องสุมของไอ้พวกนี้ วงจรปิดตัวเดียวกันจับภาพวันที่
พฤศจิกายนตอนสี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีนะครับ จะเห็น รถเก๋ง
บรอนขับออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปทางถนน วงสว่างนะครับ
นี่นะฮะซึ่งจากข้อมูลจากตำรวจเนี่ยบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
จากจะมีรถเก่งแล้ว มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามไปด้วย
แล้วก็ขับไปที่ย่านร่มเก้าเพื่ออำพลางเส้นทางระหว่างทาง
มีการแวะซื้อน้ำกระท่อมด้วยนะฮะเราได้หลักฐานเป็นแชทข้อความ
กลุ่มที่มีการส่งข้อความหลังจากเกิดเหตุเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายน
คือเหตุของครูเจี๊ยบกับน้องหยอดนะฮะแชทนี้เนี่ย โอ้โห
พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องชกเก้าศูนย์น่าจะเป็นรุ่นหรือเปล่าคะ
น่าจะอาจจะเป็นตัวย่อช่างกลก็ได้ ที่พาน้องชก
ไปเกิดได้อย่างสมศักดิ์ศรีช่างกลปทุมวัน แล้วดูข้างบนนั่น
ปทุมวันแปดเก้าศูนย์ใช่ไหม วงเล็บ หนึ่งร้อยสาม ค่ะ อุ้ย ในแชทนั่นมีร้อยสามคน
อ่าแล้วตรงข้างบนที่มันมีไอ้
ตรงบาร์อยู่นะมันเขียนเวรเฝ้าอะแล้วจะมีชื่อ
ชื่อบุคคลอยู่ห้าคน วันจันทร์มีใครบ้างโอ้โห
เหมือนกับบอกบอกภาระหน้าที่อะไรไว้เป็นการทิ้งโน้ตเอาไว้ใช่ไหม
ค่ะ อ่าแล้วข้างล่างเป็นการแชทเนี่ยแชทแรกเนี่ยมันถูกบังอยู่ตรงไอ้
เวรเฝ้าเนี่ยแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที แต่แชทเนี้ยสิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที
ตอนเกิดเหตุครูเจี๊ยบกับน้องหยอดเนี่ยช่วงเช้าเลยนะเจ็ดแปดโมงเช้า

พีเนี่ยพีเนี่ยเป็นคนส่งข้อความเข้ามา
พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องชกเก้าสิบ
ที่พาน้องชกเก้าหนึ่งไปเกิดได้อย่างสมศักดิ์ศรีช่างกลปทุมวัน

อันนั้นเยอะมากนะคะกดแบบกดเยี่ยมกดยิ้มกดว้าว
ที่ที่เรามองเห็นเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า

ไปเกิดเนี่ยน่าจะหมายถึงแจ้งเกิดนะ
เปิดตัวอารมณ์แบบว่าเปิดผลงานอะ
แสดงว่าพวกนี้ต้องปลูกฝังกันว่าเออถ้ามึงอยากเกิดนะมึงก็ต้องไปก่อเหตุอย่างนี้

แล้วเดี๋ยวกูพาหนีนี่อุปกรณ์มีให้หมดใช่ไหม
เกิดแบบนี้เกิดแป๊บเดียวตายเลยนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันเจอซึ่งหน้าแบบว่าคู่อลิต่างสถาบัน
ที่มันต่อยตีฟันกันหรือว่ายิงกันเหมือนกับเคสทั่วไปอะ
มันจะถึงขั้นแบบเปลี่ยนสีรถทั้ง ก่อนก่อเหตุ วันก่อเหตุ
แล้วก็หลังก่อเหตุเหรอใช่ไหมแล้วไอ้รถแวนสีเขียวที่ว่า
จักรยานยนต์ขึ้นใส่หลังรถแล้วขับออกไปเนี่ยชุดสืบสวน
นครบานบอกว่า รถคันนั้นน่ะคือรถเอาไว้ เซอร์เวย์นะฮะ เอาไว้

เสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยออก
ก่อการ แล้วรถสีเขียวก็ขับไปจอดซ่อนเอาไว้แบบนี้
วันนี้ตินะฮะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่ซอยวงสว่างสิบเก้า ไปที่บ้านเช่าเป็นบ้านปูนสองชั้น ที่
จักรยานยนต์จอดอยู่เจ็ดแปดคันส่วนใหญ่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เจ้าของบ้านเช่าบอกว่าได้ประกาศหาคนเช่าบ้าน ในราคา
เดือนละหนึ่งหมื่นบาทมีสี่ห้องนอนตั้งแต่ช่วงกันยายนที่ผ่าน
มาก็มีคนติดต่อขอเช่าบอกเป็นนักศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่ง
เรียนวิศวะกัน ก็ตกลงมาเช่าอยู่ด้วยกันก็โอนเงินเข้า
มาให้แล้วก็ทำสัญญาแต่ตอนนั้นก็มีข้อแม้อยู่ว่าห้ามอยู่
เกินแปดคนนะ ระหว่างที่เช่าอยู่ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเกิด
ขึ้น เขาจะไปอยู่ข้างบนกันไงฮะแต่เวลาแม่มาก็จะเห็นประมาณสองสามคนเดินอยู่ข้างล่าง จ้ะ
ก็จะคนหน้าเดิมๆคือ น่าจะยี่สิบต้น อายุประมาณเท่าไหร่อะแม่จ๋า ยี่สิบต้นๆลักษณะการแต่งกายพฤติกรรมเวลาอยู่ที่นี่เป็นยังไง ๆก็
ดูเรียบร้อยอะค่ะค่ะพูดจาก็เรียบร้อยอย่างมาก็บอกอ่า
อยู่กันเป็นยังไงบ้างเขาบอกมีอะไรบอกป้านะ
ไม่มีอะไรครับก็สุภาพอะ เขาเป็นคนเช่าเนี่ยเขาได้มาอยู่ที่นี่ด้วยไหม?
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมาจะไม่เจอ ค่ะแต่จะเจออีกเด็กคนนึง
ซึ่งเจอประจำ เด็กขาวอีกคนนึงค่ะคือมาก็จะเห็นเขาตลอด
คือก็จะหมั่นมาดูว่าเอ๊ะก็มาถามแม่นี่ว่า
เขาสร้างความรำคาญอะไรไหมแกก็บอกไม่มีอะไร
เงินจ่ายตรงไหมตรงค่ะตรง คือรถแวนสีเขียวคันนี้
ทางชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งไปยังตำรวจเขาบอกเขาเห็นจอดทิ้งอยู่ในซอยอะ
ที่รกร้างว่างเปล่าตรงเนี้ยมานานพอสมควรแล้ว
เข้ามาไล่ตรวจสอบเอามันเกี่ยวพันกับไอ้แก๊งที่ไปยิงครูเจี๊ยบ
กับน้องหยอด อืมทีนี้ทีมข่าวเราเนี่ยไปที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่
เป็นคุณแม่ของแบงค์แบงค์อายุยี่สิบสี่ปี
เป็นหนึ่งในแปดคนที่ตำรวจจับตัวไปสอบสวนวันนี้นะคะ

แม่แม่รู้ไหมเนี่ย
ว่าลูกแม่เนี่ยอยู่ในแก๊งแบบนี้
แม่บอกว่าลูกแม่เรียนวิศวะปี๓เทคโนโลยีปฐุมวัน

แม่ตกใจมากนะ แม่ช็อกเลยนะ
แม่ไม่เชื่อนะเนี่ยว่าลูกแม่จะอยู่ในกระบวนการนี้
ลูกแม่ขี้กลัวมาก ขี้ขลาดเลยก็ว่าได้ นี่ปกติเวลาโดนแม่ด่าทีเนี่ย ลูกแม่ร้องไห้เลยเหรอ อุ้ย เป็นยังไง
แม่ด่ายังร้องไห้เลยใช่จะไปอยู่อย่างนี้ได้ยังไงเป็นไอ้แก๊งอาทยากรอาชญากรรมอย่างนี้ได้ยังไง
ว่าตำรวจเข้าใจผิด อยากให้ตำรวจสอบสวนอย่างละเอียดเลย
แม่อยากขอความเป็นธรรมให้ลูกแม่หน่อยไม่ใช่ลูกแม่หรอก
อยู่ปีไหน ปีสามค่ะ ไปอยู่กับเพื่อน
แต่คุณแม่ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายจะอยู่ในว่าอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่ายิงครูเจี๊ยบใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเพราะว่ามันไม่ใช่คนเป็นคนอย่างนั้น
เขานั่นเขาสองสามอาทิตย์เขากลับบ้านทีหนึ่ง อะไรวะ อืม

โอ้โห ก็มันไม่เคยเป็นนิสัยอย่างนี้เนาะ แล้วแล้วแล้วไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้ยังไงครับ
ก็เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไปเรียนเราก็เออกลับบ้านเราก็บอกว่าเป็นไรมีอย่าไปเรื่องชกต่อยอย่าไปอะไรกับเขานะก็บอกว่าแบงค์ไม่เคยหรอกแม่แบงค์มันเป็นคนนิสัยที่ขี้กลัวแต่จะให้เป็นไปยิงอะนะมันไม่ใช่หรอก โอ้ แล้วตกใจไหมว่าเป็น

แม่ตกใจนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแม่ได้เจอลูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เพราะอยู่กันคนละพื้นที่ไง แม่อยู่บุรีรัมย์ลูกอยู่กรุงเทพก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสามปีที่ลูกเติบโตขึ้นเนี่ยเขาแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเข้มแข็งขึ้นหรือเปล่าจากที่แม่บอกขี้ขลาดตาขาวอะ แม่อยู่บุรีรัมย์ ก็ รอให้ตำรวจเขาขยายผลกันแล้วกันนะคุณแม่ แม่ นะคะ ยังไงตำรวจสืบอย่างละเอียดอยู่แล้วล่ะถ้าสมมติลูกแม่ติดร่างแหมา
ซึ่งเนี่ยท่านก็รับผิดชอบดูแลคดีนี้แหละฮะ แล้วก็อีกหลายๆคดีที่เกี่ยวข้องกันด้วยเนี่ยกับเรื่องเด็กยิงกันตายอะไรพวกนี้นะครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะ ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุกรณีของครูเจี๊ยบกับน้องหยอดในวันนั้น
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับในการรวบรวมพยานหลักฐานจนมั่นใจแล้วก็ออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุได้นะฮะ
โดยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่างๆเนี่ย พันกว่าตัว พันกว่าจุดนะครับ โอ้โห
เอาไว้มั่วสุมกันนะครับ จับกลุ่มวัยรุ่นได้ที่นั่นเนี่ย หกคน รวมกับเมื่อคืนเนี่ยจับได้อีกสองคน ค่ะ
ยึดรถ ได้หนึ่งคันนะฮะไม่รวมจักรยานยนต์คันอื่นๆด้วย พวกนี้เนี่ยจะมีวิธีการก่อเหตุ
ถ้าเป็น กรณีของครูเจี๊ยบกับน้องหยอดนะฮะ ก่อนเกิดเหตุจะใช้รถแวนคันนั้นเนี่ยนะฮะ
ออกไปตระเวนดูพื้นที่ตั้งแต่เก้าพฤศจิกายนตอนตีหนึ่งกว่าๆนะครับ แล้ววันนั้นวันเกิดเหตุ
ก็ให้เด็กสองคนเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปก่อเหตุ แล้วมันก็มีวิธีการในการเปลี่ยนสีรถเพื่อพาหนี ค่ะ
นี่ ชัดเจนว่าคนร้ายเนี่ย ก่อเหตุกันเป็นกลุ่มก่อเหตุกันเป็นแก๊ง ซึ่งณขณะนี้
ตำรวจบอกว่า ถือว่าณขณะนี้ ได้ตัดวงจร พวกนี้ได้ในระดับหนึ่ง ยังจับไม่หมด มันมีทั้งหมด
เท่าที่รู้ตอนนี้แปดสิบสี่คน แต่ถ้าวันนี้เราจับไม่ได้มันจะกวาดล้างไม่หมดแน่ๆเพราะไอ้พวกนี้มันจะไปพัฒนาการวิธีการขึ้นอีก
เป็นพนักการในการก่อเหตุเลวร้ายนะ มันมีลักษณะการล่าหัวเก็บแต้ม
แผนพฤติกรรมต่างๆที่เห็นเนี่ย แน่นอนว่าครูเจี๊ยบเนี่ยโดนลูกหลงแต่น้องหยอดนะก็อย่างที่รู้ว่าไอ้พวกนี้ต้องการล่าต้องการเก็บแต้ม
แล้วเป็นไปได้ไหมว่าพอก่อเหตุแล้วก็ไปคุยกันว่าเป็นฮีโร่ก็เหมือนในแชทที่เห็นเนี่ย แนวทางสืบสวนของตำรวจพบว่ามันเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้ไอ้กลุ่มพวกนี้มันไปไกลมากๆจากข้อมูลที่ได้มา ทำให้เห็นได้เลยว่าทำไมตำรวจถึงเรียกไอ้พวกนี้ว่า กลุ่มที่เป็นองค์กรอาชญากรรม
เพราะถ้าแค่ทะเลาะกันนักเรียนจะไม่มีรูปแบบขนาดนี้นะฮะถ้าพวกนักลงนักเรียนทะเลาะกันตีกัน ก็แค่ต่อยกันตีกันตามอารมณ์อะ
แต่ไอ้พวกนี้มีหัวหน้าแก๊ง มีการแบ่งแยกการทำงานมีการปกปิดความลับนะฮะ ซึ่งในขณะนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่อยากเปิดเผยอะไรมากนะครับ
แต่กลุ่มที่ที่จับมาเนี่ยมีคนหนึ่งทำหน้าที่เหรันยิกด้วยนะ
คะคือถ้าถึงขั้นมีเหรันยิกนี่แปลว่ามันต้องเป็นแบบองค์กรแล้วอะ
ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะต้องมีพวกเงินสีเทาเข้ามาเกี่ยวข้อง มันืจะแค่ก่อเหตุแค่นี้เหรอมันจะใช้ไอ้พวกนี้มันจะล้างสมองกันแล้วก็ ใช้ให้ไปทำงานอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าอ ม
ก็เนี่ยอยากรู้ว่าเงินอะเอามาจากไหน อะเดี๋ยวฟังท่านหน่อยนะฮะ
เหตุหลบหนีมีที่พักคอยมีจุดเปลี่ยน

นี่นะฮะบอกว่าสิบเอ็ดวัน

ทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้
วันนี้เราจับคนร้ายได้แล้ว

มาคืนให้คุณครูและน้องแล้วครับ

ที่วันนี้ได้โพสต์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการจะไล่

ที่นี่ นครบาล

จนคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับ

ใช่ค่ะคนก่อเหตุทั้งคู่เลยล้อกับวินใช่ไหมคะครับ

ที่รู้ว่าจับเครือข่ายแก๊งนี้ได้นะคะ
ที่บ้านของคุณแม่มณีค่ะ
คุณแม่ชาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ

บอกภูมิใจในตัวเจี๊ยบมากเลยจริง

ทั้งทั้งที่ลูกแม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยว
ข้องผัวพันอะไรใดเลย

แม่ตอนนี้ตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ร่วม

แม่บอกโอ๊ยดีใจดีใจแทนลูกสาวเลย

ตามกฎหมายให้ด้วยนะเพราะถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ย
เดี๋ยวมันก็จะสร้างเหตุการณ์แบบนี้ให้คนอื่น
เขาเดือดร้อนให้คนอื่นเขาเสียใจแบบนี้ไม่
จบไม่สิ้น ให้ได้ให้หมด ให้ลูกฉัน
น่ะเป็นรายสุดท้าย คนอื่นของครอบ

พี่ป้าน้าอาลูกหลาน
หัวใจก็ต้องแตกสลายเหมือนพวกฉัน เขาจะได้
ไม่ไม่เสียใจเหมือนพวกฉัน ส่วนที่วัด
สุวรรณรัตนารามหรือวัดแครายนะคะ
ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ก็เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพให้กับน้องหยอดนะคะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่พรพิมลบอกว่า

ส่วนหนึ่งเนี่ยแม่ก็โล่งอกนะแล้ว
ก็ดีใจที่ลูกได้รับความยุติธรรมตอนนี้
เหมือนแม่ได้คืนความบริสุทธิ์ให้กับลูก
ยืนยันอีกครั้งว่าลูกแม่ไม่ได้เป็นเด็ก

ชน โล่งอกแล้ว
ก็ดีใจที่ว่าอย่างน้อยลูกอะก็ยังได้รับ
ความยุติธรรมแล้วก็ ลูกก็ใน

ไปแบบไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นอย่างน้อย
ก็ยังรู้ว่าใครทำร้ายเขา
แล้วทำไมทำเพื่ออะไรทำจุด
สงค์อะไรอย่างน้อยก็ได้เคลียร์
ให้ตัวเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ว่า
อ่าคนที่ทำเขากับเขาอะไม่
เคยบาดหมางอะไรกันมาก่อน
เรื่องของการเก็บศพเนี่ยเดี๋ยวจะขอ
คุยกับทางพี่อุเทรนถวายทั้งประเทศ
ก่อนเพราะที่ผ่านมาทางพี่คอยดู

ถึงวันนี้ได้ตั้งแต่วันที่ลูกโดนกระทำเนี่ย
จิตใจคุณแม่บอกมันย่ำแย่มาก
ส่วนคนร้าย ถ้ามีแก่ใจอยากจะมา
ขอขมาศพ แม่บอกเลยนะ
ว่ายังไงฮะ ไม่ต้องมา

เพราะแม่ไม่คิดให้อภัย ขณะ
เดียวกันแม่ขอพูดแทนลูกแม่ที่เรียนอยู่ที่
เทนถวายกันแล้วกันนะครับไม่อยากให้ทุก
คนมองเด็กอุเทรนถวายเป็นคนไม่ดีเพราะ

ก็หวังจะเติบโตมีอนาคตมีหน้าที่
งานมีชีวิตที่ดีเลี้ยงดู

ของแม่นี่แหละ ลูกแม่ก็หวังว่าถ้า

สอนให้เขามีอนาคตที่ดีมีงานทำ
ดีมีเงินเดือนดีเรียนจบไป
ก็ทำงานได้เลยถ้าจบจากที่นี่

เลวบางทีเป็นเรื่องส่วนบุคคล

พิจารณาเป็นรายบุคคลไปไม่อยากให้

นินคดีเอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะ กลัวต่ออะไรเลย

เพราะท่านบอกว่าท่านรู้หมดแล้วแต่ตอนนี้

ปิดไปได้มันต้องดูว่ามันจะจบไหมหรือ

หมดก่อน แต่ถ้า ทลายไอ้แก๊งนี้ให้ได้ก่อน
ในไลน์มีอยู่ร้อยสามอะไล่ต่อให้
ครบเลยนะคะ อ่า ขยายผลไม่น่ายาก นะฮะ